ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
กรณีสุตินรีแพทย์ที่จังหวัดนครสวรรค์
ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ข่มขืนคนไข้ที่ไปเข้ารับการรักษา
แล้วก็มีคนบอกว่าตกเป็นผู้เสียหายหลายรายที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อ
แล้วก็เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากทนายนิด้าบอกว่าผู้เสียหายร้องเข้าไปหลายคน
แล้วก็ร้องไปที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้เราตามกันมาหลายวันแล้วก็พยายามตามความคืบหน้าให้อยู่
วันนี้สิ่งที่คืบหน้าก็คือนายอัจฉริยะเขาลงพื้นที่ไป
เขาไปคุยกับตำรวจในพื้นที่ที่นครสวรรค์แล้วเขาก็ไปถึงคลินิกด้วยนะคะ
อัจฉริยะได้คุยกับหมอที่ถูกกล่าวหาด้วย
แล้วก็คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วย
ก็คือนั่งโต๊ะแถลงกับตำรวจนี่แหละยืนยันว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อยเนี่ยห้าสิบรายจริง
แล้วก็เธออยากจะช่วยผู้เสียหายเหล่านี้ที่ตกเป็นเหยื่อของหมอคนนี้
แต่ในมุมของหมอเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาดูในมุมของคุณบุ๋มปนัดดาก่อนนะคะ
นางสาวปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดีนำพยานมาหกคนค่ะ
กรณีนี้ล่ะค่ะที่สุตินรีแพทย์ที่จังหวัดนครสวรรค์ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำเรานะคะ
ก็มายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอให้สั่งการกำชับตรวจสอบการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ให้เป็นไปด้วยความยุติธรรม
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนรับเรื่องแทนนะคะ
คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยก็บอกว่าจุดประสงค์ที่มายื่นเรื่องนะ
เพราะว่ามีรายชื่อผู้เสียหายปรากฏอยู่ในสื่อหลายสำนัก
แล้วก็มีการตามไปถ่ายภาพผู้เสียหายถึงที่ทำงาน
คุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าบางทีเนี่ย ผู้เสียหายเองก็เหมือนกับไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยอยากจะทวงถามถึงสิทธิส่วนบุคคลด้วย
กรณีที่เกิดขึ้นไม่ไว้วางใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่ด้วย
ก็เลยอยากจะขอให้โอนคดีมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบราม
เพราะผู้เสียหายไม่ได้มีอยู่แค่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ตอนนี้มีผู้เสียหายรายอื่นอยู่นอกพื้นที่ด้วย
ในเมื่อข้อมูลหลุดออกไป คนที่รู้เรื่องว่าชื่อน้องเป็นยังไงนะคะ
เพราะเล่นลงทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่ ผู้เสียหายเลยนะคะ
ลงชื่อนามสกุลที่อยู่เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย

ใจ เพราะว่ามันมีความ sensitive ของ
มูลบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ

ที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนคงบอก
ว่า คือมันติดอยู่บางข้อแหละบุ๋มเชื่อว่าหลายคนคง
งสัยในจุดนี้ว่าทำไมถึงไปครั้งที่สองนะคะแต่เพียง
แต่ว่าอันนั้นน่ะคือหลักฐาน
คัญ ซึ่งเราพูดไม่ได้ ถ้า
เข้าไปหาหมอสูแล้วลูกหลานเดินออกมาบอกคุณว่าขอโทษ
นะคะ หมอมีการบีบหน้าอก หมอมีการ
ไซส์ซอกคอนั่นคือการตรวจเหรอคะ ถ้าเกิดมีการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าเป็นชั้นต้นหรือปลายทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะมีการอ้างอิงถึงหลักทางการแพทย์ แล้วก็มีการอ้างว่าผู้เสียหายอาจจะไม่รู้ถึงขั้นตอนการตรวจของแพทย์ในอาการที่คุณเป็นมาตรงนี้หนักใจไหมว่าผู้เสียหายจะเสียเปรียบ
อันนี้คือขั้นตอนของตำรวจที่ต้องทำงานต่อไป
แล้วก็หลักฐานคำถามนี้นะคะ

เพราะเรามีหลักฐานอะไรบางอย่างค่ะ
นี่ค่ะคือคุณบุ๋มก็บอกว่าก็ยอมรับนะคะ

มันมีบางกรณีบางเรื่อง

เกิดคำถามหรือว่าน่าสงสัย

ว่าตกเป็นผู้เสียหายจริงหรือเปล่า
เช่นเรื่องของการไปหาหมอเป็นครั้งที่สอง
ครั้งแรกถูกลวนลามแล้วครั้งที่สองไปทำไม
แต่คุณหมูบอกว่าตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นข้อมูลทางคดี

เธอเนี่ยบังคับให้ผู้เสียหายปลดล็อก
เพื่อต้องการรู้ถึงการคุยกัน
แล้วก็พบว่ามันมีคำพูดที่คุยกันในลักษณะที่ว่า

เช่นการบอกรักหรือเรียกที่รักอะไรแบบนี้
คุณบุ๋มบอกว่ามีหลักฐานสำคัญ
ว่าแพทย์ล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหายจริง
โดยใช้บางสิ่งที่ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์
แล้วก็ยืนยันว่าคดีนี้มีผู้เสียหายอย่างน้อยเนี่ยนะ
คนที่เข้ายื่นหนังสือร้องเรียน
แต่ว่าในจำนวนนี้มีผู้เสียหายที่คดีขาดอายุความ
อายุความในการแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าขาดอายุความในการแจ้งความร้องทุกข์ไปแล้ว
พวกเขาเหล่านี้สามารถเป็นพยานในคดีได้
แล้วเขาก็ยินดีที่จะมาเป็นพยานในการช่วยเหลือทางคดีนะคะ
ส่วนคนที่ละเมิดสิทธิ์ผู้เสียหาย
ถ้าพบว่าเป็นตำรวจก็จะดำเนินคดี
เช่นเดียวกับสื่อบางสำนักที่เผยแพร่ชื่อผู้เสียหาย
ก็จะถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
คุณบุ๋มบอกว่ากรณีนี้ค่ะ
การให้ข่าวบางอย่างเนี่ยคือผู้เสียหายเองเขาไม่กล้าบอกว่าถูกลวนลาม
ดังนั้นจากกรณีนี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่อยากจะฝากถึงสุตินรีแพทย์
ว่าควรจะมีผู้ช่วยแพทย์ในห้องตรวจอย่างน้อยหนึ่งคน
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ล่วงละเมิดผู้เสียหายแล้วก็เป็นการปกป้องชื่อเสียงของหมอเองด้วยนะ
ก็ควรที่จะมีผู้ช่วยอย่างน้อยหนึ่งคนตามหลักตามจัญญบันของแพทย์อยู่แล้ว
คือหลักฐานสำคัญของทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยก็คือการคุยไลน์กับหมอ
มีการพูดถึงเรื่องเงินตั้งแต่ห้าหมื่นจนไปจบที่การโอนให้สามแสนบาท
เป็นหลักฐานการโอนเงินนะครับ ซึ่งทาง คุณบุ๋มปนัดดาถ้าฟังวันนี้เนี่ย
ที่ไปพบกับทางตำรวจเนี่ยบอกว่ามีหลักฐานสำคัญว่าแพทย์ล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหาย
โดยใช้บางสิ่งที่ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย มันเหมือนกับต้องไปตีความด้วยว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะคือคุณบุ๋มเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเพิ่มเติมที่ยังเปิดเผยไม่ได้อะค่ะแล้วก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหายด้วย
คือการที่เป็นผู้หญิงแล้วเป็นผู้เสียหายเนี่ยบางทีเปิดเผยอะไรได้แบบไม่ทั้งหมดก็เลยต้องเก็บเอาไว้บางส่วน
เพื่อในเรื่องของกระบวนการทางชั้นศาลเรื่องของคดีความ
ชำราว ในมุมของหมอที่ถูกกล่าวหานะครับก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจ
สพเมืองนครสวรรค์ตั้งแต่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
พร้อมกับปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดคุยกันไปจะใช้คำว่าที่รัก
หรือว่ามีการ พูดจาหรือมีกิริยาลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่
ตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยยืนยันว่าเป็นลักษณะของการตรวจภายใน
ตรวจคนไข้ที่เป็นผู้หญิงของเขา
เขาไม่ได้ข่มขืนแล้วก็ให้เงินไปสามแสนบาทให้จริง
ตอนแรกมีข่าวบอกว่าให้การกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
เพราะว่าเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยเอาไปให้แม่สร้างบ้าน
วันนี้ก็มีเพิ่มเติมบอกว่าทีแรกก็ให้ไปเพราะคิดว่าเรื่องจะจบ

วันนี้เนี่ย การตรวจสอบเรื่องนี้มีผู้ที่เข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ
นอกจากตำรวจสพเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับ
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
แล้วก็แพทย์ของชมรม ซึ่งก็มีแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์สูตินรีแพทย์นะฮะ
ก็มาด้วยนะครับไปที่คลินิกของหมอที่ถูกกล่าวหานะครับ
มีตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคมด้วยนะครับ
ไปคลินิกแห่งนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อจะไปดูว่าข้อเท็จจริงแล้วเหตุการณ์ต่างๆนั้น มันเป็นอย่างไรกันแน่นะฮะ
ว่าจะเป็นฝั่งของผู้เสียหายหรือว่าฝั่งหมอที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาก็แล้วแต่
และที่สำคัญคือวันนี้มีการจำลองเหตุการณ์การตรวจคนไข้กันด้วยนะ
เพื่อจะดูว่าจากปากคำของทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถ้าลองจำลองดูแล้วจากสภาพคลินิกในพื้นที่ของหมอคนนี้เนี่ย
ความสูงของเตียงขาอย่างที่ใช้แบบนี้ความสูงของหมอเป็นแบบนี้ มีความเป็นไปได้ไหม
จากพฤติกรรมพฤติการต่างที่ถูกกล่าวหาไว้โน้มตัวลงไปจูบเขาไซซอกคอเขา ข่มขืนเขาอะไรแบบนี้ มันจะทำได้ไหม
เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ตอนเขาจำลองเหตุการณ์กันนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยว่าทำไมไม่ตะโกน
เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ว่าวันนั้นทนายนิด้าก็ให้ข้อมูลนะฮะบอกว่า มีการ

บริเวณขายัง จะพบว่าสามารถกอดจูบได้หรืออาจจะล่วงละเมิด
ทางเพศได้แต่จะต้องยืนเท่านั้น ส่วนคนไข้หากอยู่ด้านในหากถูกล่วงละเมิด
ทางเพศจริงก็คาดว่าจะต้องเป็นการสมยอมเพราะหากไม่สม
ยอม ก็สามารถต่อสู้หรือตะโกนขอความช่วยเหลือได้ หากปิดไฟก็พบ
ว่าในห้องไม่ได้มืดสลัวยังมีแสงสว่างพอที่จะเห็น
ร้องร้องร้องร้องร้องร้องร้องร้องร้อง
การตรวจสอบเตียงแล้ว ก็สามารถเป็นไปได้เพราะอาจไปกระทบกับเตียงขา
อย่างได้ทำให้ช้ำได้ นายอัจฉริยะบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ทำให้สามารถ
ตั้งประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สองประเด็นนะครับก็คือหนึ่ง
คนไข้อาจสมยอมและอาจนำไปสู่การเรียกค่า
เสียหายภายหลัง ซึ่งอาจมีการทำเป็นขบวนการ
หรือไม่ซึ่งตรงนี้ต้องตรวจสอบหาข้อที่จริง
ต่อ และสอง แพทย์คนนี้ ก่อเหตุข่มขืน
เขาจริง ซึ่งนายอาชิริยะบอกว่ามีหลัก
ฐานสำคัญแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผย
ยได้ แล้วก็ยังเปิดเผยข้อมูลที่ได้คุยกับหมอที่ถูกกล่าวหา

นายอาชริยะบอกว่าตัวหมอเนี่ยยอมรับว่ารู้สึก
ชอบพอเป็นการส่วนตัวกับคนไข้ที่เป็นผู้
เสียหาย เนื่องจากคนไข้เข้ามารักษา
กับตัวเองสามครั้ง ได้มีการพูดคุย

คนไข้แล้วก็รู้สึกถูกใจ จึงมี
การพูดคุยกันต่อทางแอปพลิเคชัน
ไลน์ เรื่องที่ให้เงินไป
แสนบาทนั้นหมอบอกว่าคนไข้

เสียหายอีกห้าสิบคนที่เคย

เหตุได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องพูดคุยกับผู้เสียหายด้วยแล้วก็ต้องดูตามหลักความเป็นจริงด้วยว่าที่บอกว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อยๆ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า
หญิงของขวัญเขาก็มีการวิเคราะห์พูดถึงพฤติการของหมอที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็วิเคราะห์ถึงผู้เสียหายในลักษณะนี้เนี่ย
คุณหมอของขวัญบอกว่าจริงแล้วครั้งแรก
ผู้เสียหายที่เขาเดินทางไปตรวจครั้งแรกเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าเขามีอาการปวดท้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่ไม่หาย
ก็เลยไปรักษาที่คลินิก
หมอสงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานด้านลึก
ก็เลยใช้เครื่องอันตราซาวด์สอดเข้าไปในช่องคลอด
ซึ่งถ้าถามว่าด้านของภาคปฏิบัติทั่วไป
การใส่เครื่องอันตราซาวน์เข้าไปบริเวณช่องคลอด
จะต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง

ได้บอกคนไข้หรือเปล่า

เครื่องอันตราซาวน์จะเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่

ตรงนี้หมอเองต้องแจ้งคนไข้

ละเมิดทางเพศก็ได้

ติดเชื้อเชิงลึกของอุ้งเชิงกรานใช่ไหมคะ
ก็เลยรักษาให้ยาปฏิชีวนะ

แล้วบอกว่าถูกหมอเลียเนี่ยนะคะ
แพทย์หญิงของขวัญบอกว่า คนไข้เป็นฝีบานโทลีนซีส
ซึ่งจะเกิดการเจ็บปวดมากถ้ามีการล่วงละเมิดจริง
หรือมีการเลียจริงเนี่ยนะคะ
บริเวณนั้นจะบอบบางมากมีเส้นประสาทจำนวนมาก
จะต้องเจ็บปวดมากแล้วถ้าคิดตามหลักความเป็นจริง
คงไม่มีใครเลียหนองที่ออกมาจากฝีที่แตกแล้วแน่นอน
อันนี้แพทย์หญิงของขวัญเขาวิเคราะห์นะคะ

บอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่าคนไข้ทั้งสองคน
ที่ออกมาเปิดเผยรุ่งเป็นฝีนะ
คงเป็นฝีแถวภายในที่ต้องตรวจภายใน
แล้วก็ให้หมอดูอะไรอย่างนี้ให้หมอสูดู
จากการตรวจสอบ พบว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ไม่ได้มีการใช้ลิ้นไปเลียที่บริเวณฝี
ตรงบริเวณแถวนั้นแต่มีการใช้ลิ้นไปเลียที่บริเวณใบหู

ซึ่งคนไข้ทั้งสองคนนั้นได้รับเงินไปแล้ว
แต่เอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงมาพูด
ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่ามีเจตนาอะไร
ซึ่งตรงนี้ก็เขาก็ชี้แจงให้เรื่องฝีว่าเออมันเป็นอย่างนี้ข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนสุตินรีแพทย์ที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ก็บอกว่าหลังตกเป็นข่าวก็มีคนไปให้กำลังใจ
ก็ต้องขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิดของคนไข้เรื่องของการตรวจรักษาที่คนไข้ไม่เข้าใจการรักษา
หมอตรวจจะมีความหนักเบาไม่เท่ากัน
การตรวจหน้าอกตรวจช่องคลอดอาจจะหนักเบาไม่เท่ากัน
อาจจะทำให้คนไข้เข้าใจผิด

แล้วหมอก็ให้สัมภาษณ์ด้วยในลักษณะที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการตรวจภายในตรวจครั้งแรก
หมอก็ซักประวัติคุยกับคนไข้ก่อน
ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
พอตรวจตัวเองก็จะนั่งแล้วสอดเครื่องอันตราซาวน์เพื่อตรวจภายใน
พอสอดเสร็จก็จะลุกขึ้นเพื่อตรวจในจุดอื่น
ยืนยันว่าไม่ได้ไปกดขาไม่ได้ไปกระทำอนาจารย์
ส่วนที่คนไข้บอกว่ามีแผลฟกช้ำที่บริเวณหน้าขา
หมอที่ถูกกล่าวหาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ส่วนที่ต้องใช้นิ้วสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของคนไข้
หมอบอกว่าเป็นขั้นตอนการรักษาเฉพาะตัวของหมอเอง
อ้างว่าคือหมอไม่ใช่คนเก่งก็เลยต้องใช้วิธีนี้เป็นวิธีเฉพาะของหมอเท่านั้น

ใช่เขาอ้างแบบนี้ก็ไม่อยากจะให้คนไข้เข้าใจผิด

ก็ทางอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุดนะฮะ
ท่านก็อธิบายเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เอาไว้นะฮะว่า
เอ๊ะถ้าตามการให้การของผู้เสียหายสาวเนี่ยที่เป็นคนไข้ บอกว่าถูกหมอคนนี้ใช้ ของเทียมของปลอมสอดใส่อวัยวะเพศ
เพื่อปลุกอารมณ์ทางเพศโดยอ้างว่าเวลาตรวจจะได้ไม่เจ็บอันนี้จะถือว่าผิดกฎหมายไหม
หมอเนี่ยทำขนาดไหนทำถึงขั้น ตั้งใจที่จะให้เกิดการสำเร็จความไคร้ แล้วเข้าข่ายการข่มขืนหรือไม่
หรือบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือไม่
ทำไปเพื่อสนองความไคร้ของผู้กระทำเองหรือไม่
เนี่ยตรงนี้มันต้องไปดูตรงนี้นะครับ
ซึ่งอาจจะตีความได้ยากว่าแค่ไหนที่จะเรียกว่าสำเร็จความไคร้
เพราะว่าถ้าเป็นการร่วมประเวณีปกติเนี่ยอันนี้มันดูออกดูง่าย
ค่ะ อย่างเช่นการข่มขืนกระทำชำราวฝ่ายชายก็ต้องมีการ
หลังน้ำอสุจิออกมาแต่อันนี้มันเป็นลักษณะของการใช้อุปกรณ์อื่นหรือสิ่งเทียมใส่เข้าไป
ซึ่งมันอธิบายได้ยาก ใช่ไหม ส่วนการที่ อืม ค่ะ
ทางคดีนี้มีการเปิดเผยหลักฐานว่ามีการโอนเงินให้สามแสนบาท
ระหว่างหมอที่ถูกกล่าวหาโอนไปให้กับฝ่ายหญิงที่ถูกผู้เสียหายที่เป็นคนไข้
ตรงนี้จะถือว่าเป็นการทำผิดจ่ายค่าปิดปากได้ไหมค่ะอาจารย์ปรเมฆบอกว่า
เรื่องนี้มีข้อน่าสนใจว่าทำไม มีเงินสามแสนบาทเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะถ้าไม่ยินยอม
ปกติน่าจะแจ้งความกันเลยส่วนจะจ่ายสามแสนบาทเพื่อเป็นการปิดปากหรือไม่
ไม่สามารถทราบได้แต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นไม่อยากมีเรื่องมีราวก็เป็นได้
ตรงนี้ยังถือว่าข้อเท็จจริงไม่ชัดผลอาจจะออกมาได้หลายอย่าง
ซึ่งต้องรอดูข้อเท็จจริงต่อไปนี่ อาจารย์ปรเมศบอกนะฮะ อืมค่ะ
อ่า ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็มีความเคลื่อนไหวคืบหน้าพอสมควรนะในวันนี้
ค่ะแต่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคลินิกนี้ที่ตกเป็นข่าวเนี่ยก็ยังมีคนไข้ไปเข้ารับการรักษาจากคุณหมอคนนี้อยู่นะคะ
ก็มีคนไปให้กำลังใจก็มีนะคะ

คนที่เข้ามาช่วยทั้งคุณบุ๋มประนัดดาและทนายนิด้า
ก็ยังยืนยันว่ามีหลักฐาน
แต่หลักฐานบางเรื่องไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้

ซึ่งตำรวจเองก็บอกว่าถ้าคนอื่นตกเป็นผู้เสียหาย
ถูกกระทำในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน

คนอื่นถึงแม้ว่าจะหมดอายุความ